เรื่องของพักการเมืองหน้าใหม่ที่ตั้งขึ้นมาหลายพัก
อย่างพักประชาชนปฏิรูปมีนายภัยบูลนิติตะวัน
เป็นหัวหน้าพักก็บอกว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนทางด้านพรรคไทยศรีวิไลก็มีการจัดประชุมสามัญครั้งที่หนึ่งขึ้น
ประชุมใหญ่เนี่ยนะคะเขาชูนโยบายจะปราบคนโกง
ให้หมดไปจากแผ่นดินไทยใน สี่ ปี เดี๋ยวไปดู
ซึ่งก็ต้องคร่าวต้องฟันต้องตัดหัวก็เลยหรือ

คนโกงให้หมดจากแผ่นดินไทยในสี่ปี
เป็นบรรยากาศหลังการประชุมใหญ่ของพรรคไทยศรีวิไลนะคะ
ก็มีมติเลือกให้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการภาคีเครือข่าย
ต้านการทุจริตคอรัปชันนั่งแท่นเป็นหัวหน้าพัก
แล้วก็มีคนที่คุ้นหน้าคุ้นตานี่ผมยาวอยู่นี่นะคะ
คือคุณมาร์คพิษบูนายนัชพลสุพัฒนะเป็นรองหัวหน้าพัก
ส่วนกรรมการบริหารพักตำแหน่งอื่นก็มีทั้งอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตร
กลุ่มนปชอุบลราชธานี
รวมถึงมีนายวิวัฒน์เจริญพาณิชย์สิริอดีตผอองค์การต่อต้านคอร์รัปชัน
ที่ได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการพักนะคะ
นายมงคลกิจนำพระแสงดาบจำลองสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
ที่ได้รับจากเจ้าอาวาสวัดพรานนกที่อายุทยา
มาใช้ตัดคอหุ่นจำลองคนขี้โกง
หลังจากที่ได้ร่วมกันทุบหม้อข้าวประกาศสงครามกับการทุจริตเลยนะคะ
ข้างหุ่นไหมฮะหม้อข้าวแตกไปแล้ว

เขาบอกว่าทุบหม้อข้าวประกาศปราบโกง
ก็หัวหน้าพักบอกนะคะบอกว่าการทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ยุคศรีวิลัย
เหมือนชื่อพักเนี่ยทุกคนต้องลืมตาอ้าปากต้องอยู่ดีมีสุข
หากมีโอกาสเข้าไปมีอำนาจ
จะปราบคนโกงให้สิ้นจากแผ่นดินไทยใน สี่ ปี
เขาบอกว่ายึดหลักสามปคุณ
คือปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบนะ
ปเปลี่ยนแปลงด้วยการปฏิรูปข้าราชการ

ที่สามคือปกป้องคนจนไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากคนรวย

นิรโทษกรรมคดีทางการเมือง
ลดภาระหนี้สาธารณะของประเทศ
จะเริ่มต้นจากการรัดเข็มขัดรายจ่ายของภาครัฐ
โดยเฉพาะการลดเงินเดือนข้าราชการการเมือง
ทั้งคณะรัฐมนตรีสสหรือว่าสว.
ต้องมีเงินเดือนลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบนะคะ
ฟังรองหัวหน้าพักพูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ไปดูอีกพักหนึ่งค่ะพักประชาชนปฏิรูป
ก็เลือกนายภัยบูลนิติตะวันเป็นหัวหน้าพัก

ซึ่งทางพักก็บอกว่าจะยึดมั่นอุดมการ

แล้วก็ยังเห็นว่านายกประยุทธ์
เหมาะสมในการเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากการเลือกตั้ง
เพราะว่าตรวจสอบแล้วนายกคนนี้ไม่มีเรื่องทุจริต

มาดูความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีพี่น้อง
ก็คือนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์กันบ้างค่ะ
ล่าสุดมีการโพสต์ภาพผ่าน ไอ จี
บอกว่าเดินทางไปสหรัฐอเมริกา
ไปมีโอกาสพบกับเพื่อนเก่า
ทั้งสมัยที่ยังเป็นนักเรียนนักธุรกิจ

เคยได้ใช้ชีวิตอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
ก็คือสมัยที่เรียนปริญญาโท

แล้วก็บอกว่าการที่มาเยือนสถานที่แบบนี้เนี่ย

ส่วนวันนี้บ้านเราก็ต้องดูเรื่องของ
การลงพื้นที่ของนายยกรัฐมนตรี

แล้วก็นครสวรรค์การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับ